เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของความมีน้ำใจ
เกื้อกูลกันระหว่างคนและสัตว์ใช่ไหมคะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเจ้าน้องสี่ขาอยากข้ามถนน
ว่าแต่ว่าน้องจะข้ามได้ไหมไปดูค่ะ
ข้ามได้แบบสบายบรือเพราะมีพี่รายเดอร์ใจดีพาข้ามถนนนี่แหละจ้า
แชร์เรื่องราวดีเนาะก็คือน้องสุนัขสีขาวอะ
เหมือนอยากจะข้ามถนนเห็นไหมยืนมองฝั่งตรงข้ามยึกยักยึกยักยังไงดี
ปรากฏว่าพี่รายเดอร์คนนี้เขามาเห็นเข้าไง
คุณเขาก็กลัวว่าเฮ้ยน้องจะโดนรถชนไหมอะไรยังไง
ก็เลยตัดสินใจลงจากรถมาลงจากมอเตอร์ไซค์แล้ว
พาเจ้าสุนัขสีขาวตัวนี้เดินข้ามถนนไปเลย
ก่อนที่คุณพี่เขาก็จะข้ามกลับไปแล้วก็ไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเอง
แต่ทีนี้น้องก็ทำท่าเหมือนอยากจะข้ามกลับ
พี่เขาก็เลยเดินกลับมารับน้องข้ามกลับไป

พี่เขาก็เลยเดินไปเดินกลับเดินไปเดินกลับ

พี่เขาก็เดินอย่างเดียวไม่ได้ขี่มอไซค์เลย
ไม่ได้ไปส่งอาหารเลยส่งแต่หมาอย่างเดียว

จะบ้าเหรอ เอ้า

จริงหมามันก็อาจจะหันไปถามพี่ว่า
แค่ยืนดูรถเฉยเอง

แล้วก็ขอบคุณในความแบบมีน้ำใจของพี่

คุณพี่หล่อจากภายในจริงเลย